หลายคนคงคิดวิธีคลายร้อนกันไปแล้ว
เจ้าตัวนี้ก็คิดวิธีคลายร้อนด้วยการลงน้ำ
ลงน้ำไปแบบนี้เลย
นี่คุณ ฮะ เดี๋ยว ยังไง

ขอแช่น้ำหน่อยไม่ได้เลย
ขอแช่หน่อย แช่หน่อยได้ไหมนิดเดียวเอง โอ้ยไม่เอา ไม่เอา
คนคนจะแช่ เออคุณคุณจะอยู่แทนเหรอ?
นี่คุณเห็นน้ำที่แช่ไหมเล็กกระติ๊ดเดียวเนี่ย
เห็นไหมบางคนบอกไหนน้ำ

กระมังเล็กที่มีน้ำนองอยู่เอาหน้าเกยไว้
ตายแล้วมาแบบไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะ
เป็นใครมาเจอก็ตกอกตกใจแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งสองห้าหมู่ที่สอง
ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของบ้านคือคุณรัฐดาบุญประมวลนะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ย
บุกเข้ามาในบ้านตอนไหนก็ไม่รู้
รู้อีกทีคือได้ยินเสียงเหมือนเด็กที่เล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน
คือได้ยินเสียงเด็กโวยวายอะไรประมาณนี้
พอเดินมาดูเท่านั้นแหละอุ๊ยเอาจริงไม่ใช่เสียงเด็ก

เล่นน้ำอยู่ในกระมังคือคงได้ยินเสียงกระมังกระทบพื้น
เหมือนเด็กเล่นน้ำกันคุณนึกออกไหม
แป๊งป้องแป๊งอะเหมือนแบบ
ตอนแรกคิดว่าคนจริงออกมาเอ้าโถแล้วกระมังเล็กขนาดนั้น
เพราะว่าตัวมันใหญ่มากนะคะ
นี่ถึงแม้ว่าเขาจะจับได้แล้วแต่คุณรู้ไหม
เขาใช้เวลาในการจับกันไปสามสิบนาที
เหนื่อยเหงื่อตกกันไปเลยอะคุณ
แล้วคือทำยังไงดีเอาเอาถุงกระสอบมา

ใส่น้องเข้าไปในถุงกระสอบเรียบร้อย
เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ก็หน้าฝนนะนอกจากระวังงูเข้าบ้านแล้ว

มันอาจจะมาแบบอยู่ในพื้นที่ที่มันเย็น
ชุ่มฉ่ำหน่อยเพราะว่ามันอาจจะร้อนหรืออะไรอย่างนี้
ช่วงหน้าหน้าร้อนเนี่ยตัวเงินตัวทองมันจะเข้าบ้านคนเพราะว่ามันร้อน
แต่หน้าฝนงูมันจะเข้าบ้านต้องบอกงี้จะได้เข้าใจตรงกัน
แต่ก็ไม่แน่บางทีหน้าร้อนงูก็เข้าบ้านอยู่
เดี๋ยวนี้นะหน้าไหนก็เจอ
เจอหมดนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยกันละกัน
เจ้าหน้าที่เขาก็จับไปปล่อยเรียบร้อยนะคะ